ช่วงนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูคลิปวิดีโอจากต่างประเทศนะคะจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
เป็นคลิปที่หญิงสาวรายหนึ่งนะคะขับรถมาด้วยความเร็วสูง
จากนั้นตำรวจ ได้เรียกให้จอดเพื่อ ที่จะขอตรวจดูใบอนุญาตขับขี่ครับอืม
แต่ว่าหญิงสาวรายนี้นะคะ กลับถอยรถไปชนตำรวจแล้วก็ขับรถหนีไป ครับ

นี่เป็นภาพนะคะจากกล้องหน้ารถของตำรวจสายตรวจที่แสดงให้เห็นว่า
เควิน่าฟรีแมนค่ะ หญิงวัย ยี่สิบสาม ปี
ถูกตำรวจเรียกให้จอดเพื่อตรวจใบอนุญาตขับขี่และก็ประกันภัยของรถยนต์
เนื่องจากเธอนั้นขับรถมาด้วยความเร็วสูง
แต่ว่าระหว่างที่กำลังสนทนากับตำรวจสองคนนะคะและประตูก็ยังคงเปิดอยู่
จู่ค่ะเธอก็ถอยรถอย่างกระทันหันนะคะด้วยความเร็วและขับหนีไปด้วย
ทำให้ผู้เหตุการณ์นี้นะคะมีผู้บาดเจ็บสามคนในจำนวนนี้เป็นตำรวจสองคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็มารดาของนางสาวฟรีแมนที่นั่งอยู่เบาะผู้โดยสารค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนนะคะในเมืองมิลวอกี้รัฐวิสคอนซิน
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยทีมสอบสวนได้นำภาพเหตุการณ์นี้มาใช้เป็นหลักฐาน
ระหว่างที่ผู้ต้องหาไปให้การต่อสารเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ซึ่งหญิงสาวคนนี้ถูกตั้งข้อหาอุกชะกันหลายข้อหา
และหากสารตัดสินว่ามีความผิดจริง ก็อาจถูกจำคุกด้วยนะคะเป็นเวลานานถึง สี่สิบสาม ปีค่ะ